ละลายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ครับนี่นะ

ได้ยินเสียงมันดังเหมือนระเบิดอะ

ขึ้นมาจอดก็โดดลงรถมาก็มาเรียกหาเจ้านาย
ก็เลย วิ่งมาไปเอาถังแก๊สออกมาจากข้างใน
พอเสร็จเอามาวางเสร็จมองเห็น

ไฟมันลุกโหมเต็มไปหมดเลยในห้องอะ

ปิดแก๊สถอดสายออกยกออกมาตั้ง
ตอนตอนมาเจอคนเจ็บยังพูดรู้เรื่องไหม

รู้น่าจะรู้สึกตัวอยู่แต่ไม่รู้เรื่อง